สวัสดีค่ะรู้ก่อนร้อนหนาวกับดาวสุภาษราค่ะ
วันนี้มาเต้นนะคะแล้วก็เต้นช่วงเช้าแบบนี้
อากาศมันยังอบอ้าวอยู่เลยนะคะขออภัยค่ะ
ขยับตัวนิดเดียวเหงื่อจะแกร้ออกไปเรียบร้อยนะคะ
แต่ว่าช่วงบ่ายค่ะวันนี้โอ้โหมาเต็มค่ะ
แล้ววันนี้เป็นแค่วันชิมลางเท่านั้น
สำหรับฝนตกหนักตกนานที่จะเกิดขึ้นในประเทศไทย
แล้วก็จะตกยาวไปเรื่อยจนถึงช่วงประมาณวันที่สองพฤษภาคมเลยนะคะ
ดูภาพถ่ายดาวเทียมก่อนเลยตอนนี้ตีห้าห้าสิบค่ะ
โอ้โห แม่เจ้านั่นกลุ่มฝนที่เกิดขึ้นทางตอนบนของประเทศไทยหรือนี่
สีส้มบางจุดเป็นสีแดงเลย
โอ้โหครอบคลุมตั้งแต่ทางภาคเหนือตอนล่างนะคะ
ไปจนถึงภาคอีสานลงมาจนถึงภาคใต้ตอนบน

เพราะฉะนั้นวันนี้มีความเป็นไปได้หลายพื้นที่เลย
ว่าจะมีฝนตกหนักตกนาน
ปัจจัยเกิดจากอะไรขอแบ่งเป็นสองแบบแบบนี้นะคะ
วันนี้ ยี่สิบเก้าถึงสามสิบ เมษายนค่ะ
ปัจจัยที่ทำให้เกิดฝนอย่างแรกก็คือลมใต้

เขาพัดพาขึ้นมาปกคลุมทางตอนบนของประเทศทั้งหมดเลย

หลังจากนั้นวันที่หนึ่งและวันที่สองพฤษภาคม
มีปัจจัยมาเพิ่มค่ะไปเรียกพักพวกมา
ก็คืออากาศเย็นจากประเทศจีน
แล้วมาบวกกับความร้อนที่เกิดขึ้นในประเทศไทย
ตอนนี้เขายังอยู่ตีกันมั่วเลยค่ะนัวกันเลยค่ะ
ทีนี้หนึ่งถึงสองอาจจะเกิดฝนตกหนักตกนาน
ตกแรงลมแรงลูกเห็บตก
โอ้โหหนึ่งถึงสองพฤษภาคมระมัดระวังด้วยนะคะ
ตรวจสอบฝนตามช่วงเวลาในประเทศไทย
วันนี้ช่วงเช้าเช้าค่ะยังไม่ค่อยมีฝนเท่าไหร่
ยังไม่ปรากฏมีฝนแม้ว่าจะเจอเมฆแล้วนะคะ
แต่หลังจากนั้นช่วงบ่ายเริ่มเรียกเพื่อนมาค่ะ
ช่วงเย็นจนถึงค่ำหนักเลยทีนี้

ตอนบนของประเทศและลากยาวไปจนถึงภาคใต้ตอนล่าง
วันนี้มีฝนกันทั่วทุกพื้นที่เลย

เพราะว่าพื้นที่ไหนตอนนี้ที่มันมีอากาศร้อน
ฝนตกอากาศมันสลับแบบรวดเร็วค่ะ

จะเห็นว่าลมที่มันเป็นเม็ดเล็กแล้ววิ่งด้วยความเร็ว
นี่คือความเร็วมีความเร็วนะคะลมช่วงนี้
พัดจากฝั่งตะวันออกมาที่ฝั่งตะวันตก
ทำให้พอมีฝนลมก็จะแรงไปด้วย
เห็บก็อาจจะตกไปด้วยมีฟ้าร้องฟ้าผ่าด้วยค่ะ
คลื่นสองฝั่งไม่น่าเป็นห่วงช่วงนี้นะคะ
จะเห็นว่าไม่ค่อยน่าห่วงเท่าไหร่ทั้งสองฝั่งเลย
ความร้อนวันนี้พื้นที่ไหนถ้าไม่มีฝน
ร้อนจับจิตจับใจ สี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียสนู่นล่ะค่ะ
ส่วนความรู้สึกก็จะทะลุไปเกือบสี่สิบห้าองศาเซลเซียส
แต่ถ้าพื้นที่ไหนมีฝน อากาศมันจะเปลี่ยนฉับพันค่ะ
ระมัดระวังเรื่องของสุขภาพไว้ด้วย
คุณผู้ชมอย่าพูดถึงเรื่องของวันที่หนึ่งวันที่สอง
ที่มันจะมีพายุฤดูร้อนเลยเอาเมื่อวานนี้ก่อน
พื้นที่ภาคอีสานค่ะตอนกลางเลยแถวแถวมหาสารคามแล้วก็ขอนแก่น
ที่มหาสารคามเนี่ยลูกเห็บตก
ชาวบ้านตกอกตกใจเลยค่ะอุ้ยภาพน่ากลัวมากเลย
ลูกเห็บตก
ก้อนใหญ่คนบ่เคยเห็นลูกเห็บ
ลูกเห็บตกเมืองสารคามบ่เคยเห็นจักเทื่อ
ในบ้านศรีนวลค่ะอำเภอกัตรวิชัยจังหวัดมหาสารคาม
พายุมาแรงเลยลูกเห็บตกขนาดเท่านิ้วก้อยชาวบ้านบอกไม่ได้เห็นเองนะคะ
ชาวบ้านแตกตื่นตกใจค่ะต้นไม้หักโค้น
รถยนต์ที่จอดอยู่ในลานจอดรถของโรงพยาบาล
ก็เสียหายไปหลายคันนู่นรถเก๋งคันสีขาวนู่นกิ่งไม้หล่นลงมาทับนะคะ
นอกจากนี้บ้านเรือนของชาวบ้านได้รับความเสียหายหลังคา
ปลิวกันไปเลยค่ะจังหวัดใกล้เคียงกัน
พื้นที่ที่มันเป็นพื้นที่เชื่อมต่อระหว่างมหาสารคามกับขอนแก่นนะคะ
อำเภอบ้านไผ่ ลูกเห็บตกเหมือนกัน
เขาบอกเสียงเวลามันกระทบหลังคาสังกษีปกแปกปกแปกปกแปกปกแปกและหลังจากนั้นก็หล่น
ขาวโพลนเต็มไปหมดเลยชาวบ้านบอกไม่เคยเห็นหยิบขึ้นมาดูหน่อยสินี่นี่ลูกประมาณนี้นะคะเขาบอกว่านานๆในพื้นที่ถึงจะมีลูกเห็บตกลงมาสักทีแต่ทีนี้ลูกเห็บที่มันตกลงมานอกจากความตื่นเต้นตกใจแล้วเนี่ยจะต้องระมัดระวังด้วยนะคะเพราะว่าเขามากับลมแรงฟ้าร้องฟ้าผ่าค่ะ ช่วงนี้กิจกรรมกลางแจ้งต่างๆค่ะตั้งแต่วันนี้ยี่สิบเก้าเมษายนลากยาวไปจนถึง
วันที่สองพฤษภาคมอาจจะต้องงดนะคะตอนนี้ดิฉันใช้ช่วงเวลาเช้าของวันนี้
ซึ่งฝนยังไม่มาเต้นก่อนนะคะเพราะถือว่าเป็นการออกกำลังกายที่ดี
ส่วนผู้สูงอายุเขาชอบนะเต้นลีลาดเพราะว่าได้ไปเมาส์มอยกัน
ได้ไปสมาคมกันให้ไปอยู่ใกล้กันส่วนดิฉันวัยรุ่น
วัยรุ่นอายุสี่สิบก็ไม่เป็นไรค่ะก็พอมีเพื่อนอยู่บ้าง
นะว่าไงเธอวันนี้เต้นจังหวะอะไรดี